โด่งดังที่กระทบกระเทือนวงการศรีกากีวงการตำรวจอีกแล้ว

คือเมื่อวานเป็นวันตำรวจใช่ไหม

หลังจากนั้นก็เปลี่ยนชุดเป็นนอกเครื่องแบบ
แล้วปรากฏว่ากลับมาที่โรงพักเหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นที่โรงพักย่อยโนนสูงอุดรธานีนะคะ
นักข่าวไปสอบถามเรื่องของความคืบหน้าคดีอุบัติเหตุ
ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคลิปนี้ค่ะ
หัวสวนกันเอาแม่ มา มึงไปได้ไงเนี่ย เออมึงมาละ
ไม่ต่อยอะไร เออ เสียอะไรทำไม เอา
ไม่ได้ ไม่ได้ คุณจะมาใช้

ต่อยใคร ต่อยกูนี่แหละ คุณเมาไหม
แล้วทำไมว่ากูด้วย กูทำไมว่ากูด้วย อ่าโอเคเดี๋ยวก็รู้
ผมถ่ายไปแล้วไม่ เดี๋ยวก็รู้
ดี๋ยวก็รู้ ถ่ายเลย เออ แล้วทำไม
ต่อยกูคุณพูดกับผมนะ ใช่เอาเขาต่อยไปล่ะเขาต่อยอะเมื่อกี้เนี่ย เขาไม่ได้ต่อย
คุณผู้ชมเอาแบบนี้ก่อนนะผู้ชายคนนี้ไม่
ไม่ใช่ตำรวจที่เป็นร้อยเวรเจ้าของคดีที่นักข่าว
ไปถามแต่มารับหน้าแทน อ๋อเป็นคนอื่นอ๋องี้
เป็นคนอื่นอะ ก็นั่นแหละเขาอยู่ด้วยกันกับ
ตำรวจที่ที่ที่ ร้อยเวรอะเออ ที่เป็นเจ้าของ
ปรากฏว่าตำรวจที่เป็นร้อยเวรเจ้าของคดีเนี่ย
ก็เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ครับ
มาจากเลี้ยงสังสรรค์วันตำรวจแล้ว

อ้อแอกันมาเลย เออเนี่ยจุดเกิดเหตุชี้

พักย่อยโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
นักข่าวเขาก็ไปถามดีว่าเอออุบั
ติเหตุเนี่ยที่มันเป็นคดีความเนี่ย

วร้อยเวรเจ้าของคดีค่ะแต่งกายนอกเครื่องแบบเพิ่งกลับ
มาจากงานเลี้ยงอย่างที่บอกไปลักษณะนี้เหมือนคนเมาสุราค่ะ
พอนักข่าวถามไป ตำรวจนายนั้นตะคอกกลับ
มาบอกว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วจบไปนานแล้วชี้หน้า
ด่านักข่าวด้วยนะคะว่าคุณเป็นใครมายุ่ง
อะไรหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปค่ะทีนี้นัก
ข่าวพยายามติดต่อร้อยเวรคู่กรณี
พื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ทางโรงพักบอก
ว่าร้อยเวรเจ้าของคดีซึ่งเป็นคดี
บัติเหตุเนี่ยออกเวรไปแล้วไม่ส
มาติดต่อได้แล้วนะคะครับอ่าคุณเป็นตำรวจเนี่ย
เวลานักข่าวไปขอข้อมูลเนี่ยก็ได้ไม่ได้

ไม่จำเป็นต้องมาทำแบบนี้นะ
แม่ หนักแน่นเหลือเกินในเรื่องแบบนี้นะ